น้อยนะครับที่เป็นเด็กหญิงวัยสิบขวบคนหนึ่งอยู่ที่ราชบุรีเนี่ย
น้องเขียนจดหมายถึงทีมข่าวไทยรัฐทีวี ค่ะ
บอกว่าให้ช่วยตามคุณพ่อของหนูให้หน่อย
นี่ตอนนี้เรียนหนังสืออยู่แต่คุณครูบอกว่า
ต้องไปทำบัตรประชาชนได้แล้วนะ

ไม่ได้มาทรงมาเซ็นอะไรให้เนี่ยไม่เจอพ่อมาห้าปีแล้วไม่รู้จะทำยังไง
นี่จดหมายของหนูน้อยคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ชื่อน้องพัฒน์นะฮะอายุสิบขวบนี่ครับ
บอกพี่ไทยรัฐคะช่วยตามหาพ่อให้หนูด้วย
หนูอยากเจอพ่อหนูอยากเรียนหนังสือต่อค่ะ

พ่อต้องมารับรองให้หนูด้วยหนูคิดถึงพ่อมาก
แล้วก็บอกว่าไม่ได้เจอพ่อมาห้าปีกว่า
พี่ไทยรัฐช่วยหนูด้วยนะคะหนูไม่รู้

หนูอาศัยอยู่กับยายค่ะ
พ่อหนูชื่อนายอนุชิตสุขประโคน

ยายกับหนูพี่ชาย
อาศัยบ้านคนอื่นเขาอยู่ค่ะ

ชื่อจริงคือเด็กหญิงพัดศรสุขประโคนนะฮะ
น้องพัฒน์อายุสิบขวบนี่
หนูน้อยคนนี้นะฮะข้างคือคุณยายนะฮะ
คุณยายที่เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เล็กเลยนะครับ
น้องพัฒน์บอกว่าคุณพ่อชื่ออนุชิตสุประโคน

รู้แค่ว่าพ่อเนี่ยทำงานที่ระยองเป็นชาวระยองนะครับ
ตอนที่คุณพ่อได้เจอกับคุณแม่
แล้วตอนนี้น้องไม่ได้เจอกับคุณพ่อมาห้าปีกว่าแล้ว
คือคุณยายบอกว่าก็เพิ่งรู้นะว่าหลานสาวเนี่ย
เขียนจดหมายถึงทางไทยรัฐ
ถึงไทยรัฐทีวีให้ช่วยตามหาคุณพ่อ

อยู่ที่หมู่สามตะบนสวนพึ่งอำเภอสวนพึ่งจังหวัดรัชบุรี
ก็ตามที่น้องพัฒน์บอกแล้วฮะอาศัยบ้านคนอื่นเขาอยู่นะฮะ
เป็นลักษณะส่วนพื้นที่ที่เขาให้อยู่
เป็นบ้านที่ไม่ได้มีเลขที่
น้องพัฒน์อยู่กับคุณยายคุณยายชื่อคุณยายเอ๋
อายุหกสิบหกแล้วฮะคุณยายเป็นชาวไทยเชื้อสายมอนนะครับยายบอกว่าเลี้ยงน้องพัฒน์หลานสาวเนี่ยมาตั้งแต่อายุสามเดือนนะ คุณยายบอกว่า
ลูกสาวเนี่ย เป็นชาวไทยเชื้อสายมอนเหมือนกัน ลูกสาวเนี่ยชื่อมายนะคุณแม่น้องพัฒน์เนี่ยชื่อมาย
คลอดน้องพัฒน์ได้สามเดือนที่โรงพยาบาลระยอง
คุณยายก็เอามาเลี้ยงต่อที่ราชบุรี
ช่วงแรกก็ยังติดต่อกันได้อยู่นะกับพ่อของน้องพัฒน์
แล้วทางพ่อเขาก็ส่งเงินมาช่วยเหลือเลี้ยงดูลูกสาว
โอนผ่านบัญชีเพื่อนบ้านในการที่จะดูแลลูกสาว
จนปลายปีห้าเก้าเริ่มติดต่อพ่อของน้องพัฒน์ไม่ได้แล้ว
คุณยายบอกว่าเท่าที่ทราบเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาย้ายจากระยอง
ไปทำงานที่สมุทรปราการตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
น้องพัฒน์เองได้คุยกับพ่อครั้งสุดท้ายคือปลายปี๕๙
ทุกวันนี้เนี่ยคุณยายก็ส่งน้องเนี่ยไปเรียนที่โรงเรียนสินแร่สยามที่อำเภอสวนพึ่งนะฮะ
น้องเรียนเก่งนิสัยเรียบร้อยขยันตั้งใจเรียนช่วยเหลืองานต่างหลังเลิกเรียน
เพื่อจะหาเงินไปเรียนเพราะครอบครัวเนี่ยยากจน มีอาชีพก็แค่รับจ้างทั่วไป
ส่วนที่บ้านเนี่ยก็อาศัยบ้านพักของคนงานของนายจ้าง เขาให้อยู่ฟรี
คุณแม่ของน้องพัฒน์อยู่บ้านนายจ้างอยู่ใกล้กันอาชีพก็ไม่แน่ไม่นอนนะ
ตอนนี้ไม่สามารถติดต่อพ่อน้องได้น้องพัฒน์ตอนนี้อยู่ปสามนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นปสี่แล้วนะครับ
ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยแจ้งน้องพัฒน์ว่าต้องไปทำบัตรประชาชนได้แล้วนะ
คือตอนนี้สิบขวบแล้วตอนนี้เจ็ดขวบก็ไปทำได้แล้วได้แล้ว
แต่ทีนี้เนี่ยต้องให้คุณพ่อที่เป็นคนไทยเนี่ยมาเซ็นรับรองอะไรพวกนี้ให้นะ
มีบัตรประชาชนแล้วเดี๋ยวการเรียนต่งเรียนต่อพวกสิทธิอะไรต่างนานาเนี่ย
เดี๋ยวจะได้เรียนต่อหรือเปล่าพยายามติดต่อหาพ่อ

นี่คุณยายบอกถึงขั้นที่ว่าหลานสาวเนี่ย เคยเก็บเสื้อผ้า
จะไปตามหาพ่อนะบอกจะไประยอง
น้องอายุสิบขวบไปเก็บเสื้อผ้าไปเลยเหรอคะ
ครั้งแต่ยายมาเห็นก่อนห้ามไว้ก่อน

อายุทำบัตรมาตั้งแต่กี่ปีแล้ว แจก
ตั้งแต่อายุเจ็ดนะเจ็ดก็คือเขาให้ทำแล้ว จ้ะ

ยังไม่ทำ ทางโรงเรียนก็ ยังไม่ถาม
ติดต่อพ่อไม่ได้จ้ะ ติดต่อพ่อไม่ได้ แล้วคุณพ่อ
เขาไม่ได้ติดต่อมาเลย ติดต่อไม่ได้เลย
ส่วนน้องพัฒน์นะครับน้องพัฒน์บอกกับเรานะครับ
บอกว่าติดต่อคุณพ่อไม่ได้มาห้าปีกว่าแล้ว
คิดถึงพ่อมากที่สำคัญตอนนี้โรงเรียน
บอกให้ไปทำบัตรประชาชนแต่ทำไม่ได้
เนื่องจากไม่มีคุณพ่อที่เป็นคนไทยเนี่ยเซ็นรับรอง
ถ้าไม่มีบัตรก็กลัวว่าจะไม่ได้เรียนต่อ

เคยหนีจะไปตามหาพ่อด้วยตัวเองแต่ยายห้ามไว้
สุดท้ายตัดสินใจเขียนจดหมายส่งมาให้ไทยรัฐทีวี
เพื่อให้ช่วยตามหาคุณพ่อให้หน่อย

อะไร เรียนหนังสือ เรียนหนังสือ อืม แล้วแล้วเราไม่เจอคุณน้าเพราะ

คุณพ่อของน้องพัฒน์ได้ดูอยู่นะครับ

ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็แล้วแต่นะครับ
เพราะว่าคุณยายบอกว่าคุณพ่อของน้องพัฒน์เนี่ยทำงานที่ระยอง
แล้วล่าสุดที่ทราบข่าวเนี่ยเหมือนกับว่าได้ย้ายไปทำงานที่สมุทรปราการด้วยนะฮะ
ยังไงถ้าทราบข่าวติดต่อหน่อย

ลูกสาวน้องพัฒน์คิดถึงมากนะครับ

ราชบุรีตั้งแต่อยู่ที่นี่สามเดือนมากับคุณยายเนี่ยนะฮะ
หมายเลขโทรศัพท์คุณยายฝากเอาไว้นะครับ
นี่นะฮะเป็นเบอร์ของคุณแดง
คุณแดงเป็นคนที่ช่วยเหลือแล้วก็ดูแลครอบครัวของน้องพัฒน์อยู่

เผื่อใครรู้จักคุณอนุชิตสุประโคน
หรือคุณอนุชิตดูอยู่ยังไงก็ลองติดต่อลูกสาวหน่อยกันแล้วกัน

น้องพัฒน์ขอให้ได้คุยกับคุณพ่อเร็ว